คุณผู้ชมครับช่วงนี้มาตรวจสอบเรื่องราวเหตุการณ์ในโลกโซเชียลกันบ้าง

ของคนขับรถนั้นเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันครับ

เป็นคลิปที่รถคันหนึ่งกำลังจะยูเทิร์น
แต่ว่าคันที่ขับตรงมาเนี่ยเหมือนกับว่า
เบรกไม่ทันนะครับเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น
แล้วทั้งสองคันนั้นเขาจบเรื่องนี้อย่างไรไปชมคลิปนี้พร้อมกันครับ ใช่ เออ ก็เทไงก็เทหนึ่งกล่องไง นี่แหละครับ
เป็นคลิปที่รถคันนี้กำลังขับมาอย่างที่เห็นนะครับ
เป็นคลิปที่ถูกบันทึกจากกล้องหน้ารถของรถยนต์คันที่ขับตรงมาเนี่ยนะครับ
ซึ่งเปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
กำลังขับรถจากกรุงเทพมุ่งหน้าสระบุรีครับ
เมื่อไปถึงถนนพระหลโยธินช่วงกิโลเมตรที่เจ็ดสิบห้าก็พบกับรถเก๋ง
กำลังจอดรอกลับรถอยู่นะครับ
อีกทั้งมีรถใหญ่ตามมาด้วยจึงตัดสินใจขับรถเบี่ยงซ้ายเกือบสุด
เพื่อให้พื้นที่รถคันดังกล่าวในการกลับรถ
ได้พยายามขับจี้ท้ายจากภาพที่เห็นเมื่อสักครู่
จี้แล้วก็พยายามขับเบี่ยงหลบซ้ายให้แต่ว่าก็ยังไม่ยอมนะครับ

สุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
จากนั้นเนี่ยคู่กรณีทั้งสองคนซึ่งเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี
ลงมาจากรถเชิงต่อว่าบอกว่าไม่มีน้ำใจเลยไม่ยอมหยุดให้กับรถนะครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นคลิปที่บันทึกจากกล้องวงจรปิด
จากนั้นเนี่ยนายทักษิณก็ได้โทรศัพท์เรียกบริษัทประกันที่ทำเอาไว้ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
แต่ว่าถูกนายทักษิณกักเวรเอาไว้
ทางตัวแทนของประกันภัยจึงแนะนำให้ไปเคลียร์กันที่สถานีตำรวจภูธรวังน้อยครับ
เมื่อไปถึงนะครับนายทักษิณก็นำภาพที่บันทึกเอาไว้จากกล้องหน้ารถเนี่ยเปิดให้ตำรวจแล้วก็นายประกันดู
เป็นเงินจำนวนสี่ร้อยบาทครับในข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียทรัพย์สินนะครับ
แล้วก็เสียหายแบบนี้ปรับเพียงสี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะฮะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาจำนวนมากครับในสังคมออนไลน์
ขับมาเบียดแบบนี้กระแทกแล้วก็ชนเลยครับ
หากผู้ที่ถูกชนไม่สามารถประคองรถเอาไว้ได้อาจจะถึงขั้นเสียหลักแล้วก็เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงถึงขั้นบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้นะครับ
นอกจากนี้การกลับรถควรจะรอจังหวะที่ไม่มีรถมาก่อนนะครับโดยการกลับรถนั้นแบบนี้ถือว่าอันตรายมากๆทีเดียวครับ
ตรายถึงชีวิตเลยนะคะดู